มาติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยฮะ

ได้ทำให้ที่อำเภอปลวกแดงของมรยอง
คุณผู้ชมน้ำท่วมฉับพลันบ้านเรือนเสียหายไปหลายหลังเหมือนกันนะครับ
ส่วนที่จังหวัดพิสุนโลกก็เกิดฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมถนนครับ
เกิดฝนตกต่อเนื่องยาวนานกว่า ห้า ชั่วโมงนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
ส่งผลให้ถนนสายในเขตเทศบาลนครพิศนุโลก
อาทิตถนนอูทองถนนพระองค์ดำ
หลายจุดน้ำท่วมสูงถ้าก็เข้าไปท่วมบ้านบริเวณของประชาชน
ร้านค้าที่อยู่ริมถนนประชาชนต้องใช้ถังน้ำตักออกจากบ้านเพื่อรอการระบายน้ำนะครับ
ขณะที่การจราจรช่วงเช้าก็ติดขัด
การเดินทางนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากประกอบกับวันนี้เนี่ย
แน่นอนนะฮะเป็นวันเปิดภาคเรียนของโรงเรียนบางแห่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็จึงต้องนำแผงกั้นไปวางตามจุดต่างเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
นักเรียนก็ต้องใส่ชุดกันฝนไปโรงเรียนนะครับ
ส่วนถนนหลายสายครับยังคงมีการรอการระบายของน้ำอยู่นะฮะ
การจราจรเองก็เริ่มคลี่คลายสักประมาณสิบโมงเช้าที่ผ่านมา
ส่วนถนนอู่ทองยังคงปิดกั้นการจราจรรถเล็กก็ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ
ไปดูกันต่อที่จังหวัดระยองฮะหน่วยกู้ภัยปลวกแดงเข้าไปช่วยขนของหนีน้ำที่ท่วมฉับพลันในบ้านของนายมงคลอ่ำพายัพ
หลังน้ำท่วมภายในบ้านนี่เจ้าของบ้านก็ไปชี้ให้ดูนะครับ
คือน้ำเนี่ยท่วมสูงสักระดับเกือบถึงเอวแล้วนะฮะข้าวของเสียหายทั้งหมดเลยครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าน้ำมาเร็วมากจนเก็บของไม่ทันหลังเกิดเหตุฝนตกหนักแล้วก็มีฝนฟ้าขนองสักสองชั่วโมงครับ
สาเหตุเพราะว่าทำถนนสูงกว่าบ้านเมื่อก่อนเนี่ยถนนจะต่ำกว่าบ้านน้ำไม่เคยท่วมตอนนี้ถนนสูงกว่า
ก็น้ำก็ไหลเข้าบ้านแบบนี้ตู้เย็นก็ลอยน้ำอย่างที่เห็นนะครับ
ส่วนอีกหลังเนี่ยน้ำก็ท่วมเข้าไปในบ้านเหมือนกันนะฮะ
โชคดีที่เขาขนของหนีน้ำทันจึงเสียหายไม่มากครับ
นางราตรีบังหลวงเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าแต่ก่อนน้ำไม่เคยท่วมเลยเพราะว่าสามารถระบายน้ำออกไปได้
อันนี้คือบ้านของนายของนางราตรีนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีการถมที่ปลูกบ้านกันเยอะ
มีการก่อกำแพงไปขวางทางน้ำก็ทำให้น้ำระบายไม่ได้แล้วก็ท่วมง่าย
แล้วก็ท่วมเร็วมากกว่าที่ผ่านมานะครับ